คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงนะคะเขามาขอความเป็นธรรม
เพราะว่าคดีดูเหมือนจะไม่มีความคืบหน้า
คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครพนม
ช่วงเวลาประมาณตีสองของวันที่สิบห้าเมษายน

คือเธอบอกว่าเธอไปเที่ยวกับเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งนี้
แล้วก็เหมือนกับว่าไปเจออีกกลุ่มนึงแล้วก็มองหน้ากันทะเลาะกัน
ก็เลยกลายเป็นว่าโหลุมถูกรุมทำร้าย
เธอบอกว่าเธอถูกรุมทำร้ายคนมารุมทำร้ายเธอเป็นสิบคน
ตบจับหัวโขกพื้น
เป็นการเหมือนกับตบกันตีกันตัวต่อตัว สมัครใจมาเดี่ยวกัน
เดียวกันอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะตามภาพนี้เลย
เขาโพสต์ภาพแล้วก็มีข้อความบอกกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าเมษายนประมาณตีสองกว่า

บอกว่าเขาไปกับเพื่อนรุ่นพี่ไปรวมกันสามคนเนี่ยค่ะ

แล้วก็กำลังจะออกจากร้านจะไปขึ้นรถ
มีกลุ่มนึงมากันโอ้โหสิบกว่าคนประมาณสิบห้าคนได้

สาเหตุที่ทำร้ายก็เพราะว่าอ้างว่าไปมองหน้าเขา
แล้วเธอบอกว่าเธอโดนเตะโดนต่อย
แล้วไอ้กลุ่มนี้นะมันเน้นเตะเน้นต่อยที่หัวที่หน้า
จับหัวโขกพื้นถนนน่ะ อันตรายมากเลยนะ
เป็นพื้นปูนซีเมนจับหัวโขกพื้นเป็นสิบสิบครั้ง
ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะอยู่โรงพยาบาลหกวันอะ
ไปแจ้งความแล้วแต่เธอบอกว่าคดีไม่มีความคืบหน้าค่ะ
คู่กรณีเหมือนกับให้คนมีสีมาเจรจาว่าขอจ่ายสองพันได้ไหม
แล้วจบเรื่องได้ไหม โขกเข้าไปสิบโขกขนาดนั้นเอาแค่สองพันเอง
เธอบอกว่าแบบเนี้ยแต่อีกฝั่งนึงเขาปฏิเสธนะ
เดี๋ยวรอฟังของอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะว่าเขาให้ ข้อมูลยังไงนะคะ อา
เธอบอกว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้มาขอจ่ายสองพันแล้วจบเรื่องมันดูถูกกันเกินไปแล้ว
ถ้าเป็นลูกเป็นหลานคุณโดนแบบนี้จะว่ายังไง
ทุกวันนี้กฎหมายขึ้นกับสีของเงินจริงเหรออะไรแบบนี้
เราส่งคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปนครพนมเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางสาวบี
เธอก็เล่าให้ฟังว่ากลางดึกสิบห้าเมษายน
กับเพื่อนรุ่นพี่ไปกันสามคนค่ะ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งนี้แล้วก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเที่ยวที่เดียวกัน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ประมาณสิบสามคน
มองหน้าเธอก็เลยมองกลับ
คือเธอบอกว่าม เธอถูกมองหน้าเธอก็เลยมองกลับ มองกลับไม่โกง
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจนเพื่อนบอกว่า
กลุ่มวัยรุ่นที่มามองหน้าเดินผ่านแล้วก็ตีแขน
ก็เลยให้รุ่นพี่ไปถามว่าทำไมถึงมาตีแขนทีนี้แหละชุนละมุนเลย
กาดของสถานบันเทิงแห่งนี้ก็เลยพาตัวกันออกไปข้างนอก
แต่เธอยังอยู่ข้างในพากลุ่มนี้ออกไปข้างนอก
ตีสองครึ่งสถานบันเทิงแห่งนี้ปิดเธอก็กำลังจะกลับบ้าน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่มีเรื่องกันแล้วก็กาดบอกให้ออกไปข้างนอกเนี่ยนะ
ไม่ยอมกลับ ดักรออยู่ข้างหน้าแล้วก็มารุมทำร้ายเธอ
แล้วก็กันไม่ให้คนอื่นไปช่วยคือไปรุมเธอกัน
จนเธอสลบพอเธอสลบถึงมีคนไปช่วยพาส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลตั้งหกวัน
ปิดเราเดินออกมาข้างนอกร้านปุ๊บเราก็ทักทายคนนู้นคนนี้เป็นธรรมดาจะกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายมีน้องกะเทยคนหนึ่งนั่งรอเราอยู่
เขาก็เดินเข้ามาล็อกคอเราเลยล็อกคอเราบอกมานี่เลยไปคุยอะไรอย่างเงี้
มึงมึงจะตีบอกอะไรประมาณเนี้ยก็โมโหว่าเฮ้ยทำไมวะทำไมมันมันไม่จบเหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ผลักเราผลักเราเสร็จปุ๊บนู่นนี่นั่นเราก็จะเดินออกจะเดินหนี
พวกผู้ชายก็ดึงเราแล้วก็เทยก็ดึงเราดึงเราเสร็จปุ๊บผู้หญิงก็
กระโดดต่อยอะกระโดดแบบต่อยชกที่หัวเราอะจนเราล้มไปปุ๊บ
เราล้มปุ๊บมีคนมาล็อกแขนเราไว้ผู้หญิงอีกคนนึงเพื่อนเขาอะ
ล็อกแขนเราไว้แล้วก็มีผู้ชายยืนกันไม่ให้ใครเข้ามา
แล้วเขาก็จับหัวเราอะฟาดลงกับพื้นก็คือหน้าผากอะ
ฟาดลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอหน้าผากหน้าผากฟาดเสร็จเราไม่รู้เรื่องแล้ว
นางสาวบีคนนี้นะคะบอกว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
แต่ว่าคดีไม่คืบหน้าทั้งทั้งที่เธอก็รู้แล้วว่าคนที่มาทำร้ายเธอเป็นใครอยู่ที่ไหน
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเร่งทำคดีให้หน่อย นางสาวบีคนนี้บอกว่าที่ผ่านมาคู่กรณี
มีการแอบอ้างคนมีสี โดยให้เบอร์โทรศัพท์เพื่อพูดคุยเพื่อให้ยอมความ
บอกเธอว่าเดี๋ยวจ่ายให้สองพันแล้วยอมความกันไหมแล้วจบเรื่องกันไหม
แต่เธอบอกว่า ไม่เชื่อนะคะว่าเป็นคนมีสีจริงอาจจะเป็นการแอบอ้างซะมากกว่า
แล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้ที่เคยมาทำร้ายที่มาทำร้ายเธอเนี่ยนะคะเคยทำร้ายคนอื่นมาแล้วด้วย
แต่ไม่มีใครกล้าแจ้งความเพราะว่ากลัววัยรุ่นกลุ่มนี้
มีแอบอ้างเป็นแบบกตลบ้างแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นทหารหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้บ้าง
ใส่เสื้อชุดเขียวมาล่าสุดก็คือพูดกับเราประมาณว่าให้สองพันให้ได้แค่สองพันอะ
เอาไหมถ้าไม่เอาก็ไปฟ้องเอา ทำไมพวกนั้นเขาถึงแอบอ้างตกลง
เขาบอกเขารู้จักกันเป็นลูกเป็นหลานเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ไปฟังเรื่องจากอีกฝั่งหนึ่งบ้างดีไหมคะ คุณกิติศักดิ์เราไปสอบถาม ดีค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นเหมือนกันนะก็คือนางสาวเมย์และนางสาวอีฟ
นางสาวเมนี่ก็คือมือตบที่ว่าเดี่ยวกันอยู่นอกผับอะค่ะ
อะจุดแรกที่เรื่องไม่ตรงกันก็คือ
สองคนนี้เขาบอกว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อนประมาณแปดถึงเก้าคน
แค่แปดถึงเก้าคนไม่ใช่สิบห้าคน
สถานบันเทิงนี้แล้วก็ไปเจอกับนางสาวบีคนที่โพสต์เฟซบุ๊กร้องเรียนนี่แหละ
ไม่ตรงกันเรื่องที่สองคือกลุ่มนี้บอกว่านางสาวเบียมองหน้าพวกเธอก่อน
พวกเธอก็เลยมองกลับแต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นค่ะ
ทีนี้อีฟเนี่ยไปเจอบีที่ห้องน้ำ
บีก็คือคนที่โพสต์เฟซบุ๊กนะ บีก็ถามอีฟว่าเมย์อยู่ไหน
บอกว่าเอ้ามีอะไรก็มาคุยกันที่โต๊ะสิแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปโต๊ะของตัวเอง
ทีนี้คนที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยคือเมนะคะคนที่ตบกันนั่นแหละ
ก็บอกว่าเมย์เนี่ยเดินผ่านโต๊ะที่บีนั่งอยู่แล้วอยู่บีก็กรูเข้ามาทำท่าเหมือนจะทำร้ายเธอ
ก็เลยเข้ามาห้ามแล้วก็ให้กลุ่มของพวกเธอคือกลุ่มของเมย์เนี่ยออกไปข้างนอก
หลังจากนั้นแฟนของบีค่ะพาบีออกมาข้างนอกเพื่อจะเคลียร์กัน
แต่ตกลงกันไม่ได้ก็เนี่ยค่ะเห็นไหมเราทำลูกศรไว้นะบีทางขวาเมทางซ้ายจะเคลียร์กันแต่ตกลงกันไม่ได้ก็เลยสมัครใจทะเลาะวิวาทกันสองคนคือตบกันอยู่สองคนนะคะ
ไม่ได้มีการรุมทำร้ายตามที่บีกล่าวอ้างและไม่ได้มีการจับหัวบีโขกกับพื้นจนสลบแน่นอน
เพราะหลังทะเลาะวิวาทกันเสร็จบีลุกขึ้นมาชี้หน้าด่าพวกเธออยู่เลย ส่วนประเด็นที่บีบอกว่ามีกลุ่มคนมีสีจะทหารหรือข้าราชการอะไรไม่รู้เนี่ยแหละที่ไปเจรจากลายเกลี่ยขอจบเรื่องด้วยเงิน สองพัน บาทเธอบอกไม่จริงเลย
จนถึงตอนนี้หนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าปัญหามันคืออะไรเพราะเพราะอยู่เฉยๆก็มีเรื่องอยู่เฉยๆเขาก็เดินเพราะว่าหนูไปเข้าห้องน้ำอยู่เฉยๆเขาก็เดินเข้ามากับเพื่อนเขาอีกคนนึงค่ะเขาก็เดินมาแล้วเขาก็บอกว่าอีเสื้อดำมันอยู่ไหนอีเสื้อดำแบบกอดคออย่างเงี้ยอีเสื้อดำมันอยู่ไหนอะไรเงี้ยถามมีอะไรกูอยากเดี่ยวกับมันกูอยากเจอมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยถามว่ามีปัญหาอะไรก็หนูก็เลยพูดว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็มาเคลียร์ที่โต๊ะ ก็คือว่าหนูน่ะเดินผ่านโต๊ะเขาใช่ไหมคะแล้วคราวนี้ พี่เขาก็ชี้หน้าหนูแล้วพี่เขา
อะไรประมาณนี้แล้วพี่เขาก็กระโดดมาใส่หนู
ใช่ค่ะแล้วก็มีคนห้ามโต๊ะข้าง
กาดที่ผับนะคะก็ให้ออกไปข้างนอกไปเรียกพี่เขาออกมาคุยกับหนู
แล้วคราวนี้ก็คือแบบว่าคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
ก็คราวนี้ก็ ก็แบบ พี่ก็แบบเดี่ยวกันเลยค่ะเดี่ยวกันเสร็จพี่เขาก็ ลุกขึ้นมาก็พูดว่ามึงจำไว้อะไรประมาณนี้
หนูจับคนเดียวแต่ว่าพี่เขาไม่ได้สลบถ้าเกิดว่าเขาสลบจริงจริงอะ
ฝั่งนี้เขายืนยันว่าเขาไม่ได้รุมไม่ได้มามีคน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
แล้วก็เรียกตัวมาสอบปากคำแล้วแจ้งข้อหาไปด้วยนะ
แจ้งข้อหาเมกับในพีชซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ร่วมการทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตราย
และจิตทางร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ
ซึ่งนางสาวเมย์ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหา
ส่วนในพีชเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
ก็ไปสถานบันเทิงบางทีมันก็จะมีอะไรแบบนี้
คือพอคนเยอะเข้ามันก็เลี่ยงไม่ได้

นึกออกไหมเอ้าพักกันอีกครู่นึงค่ะช่วงหน้ามีเรื่อง